ราดยิงที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ
มีคนตายสี่ศพด้วยกันครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุเนี่ย เป็นดาบตำรวจ

เป็นดาบตำรวจแล้วมีศักดิ์เป็นลูกเขยของผู้ตายด้วย

อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะฮะผบตรสั่งการให้ผู้การภาคแปดเนี่ย
เร่งติดตามความคืบหน้าสภาพศพทั้งสี่ครับ

นายธรรมรงค์นินนิยมอายุ หกสิบ ปี

ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้

อายุ สี่สิบเก้า เป็นเมียคนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์
คือนายพรศักดิ์หรือผู้ใหญ่เกราะอายุห้าสิบ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
และ สี่ นายธรรมรัตน์ วิเชียนอายุ สี่สิบแปด ปี

มีศักดิ์เป็นพี่ชายของผู้ต้องสงสัยก่อเหตุ
นั่นคือดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัว
ว่าหลังเกิดเหตุเขาหายตัวไปกับเมียเขา ซึ่งเมียเขาเองเนี่ยนะฮะ
เป็นลูกสาวของผู้ใหญ่รงหนึ่งในคนที่โดนยิงตาย เกิดกับเมียเก่า อืม ค่ะ
วันนี้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเรื่องอย่างละเอียดนะครับ
พบร่องรอยกระสุนยิงกราดไปที่กระจกหน้าต่างจนแตกทั้งชั้นล่างชั้นบน
แล้วก็รถกระบะที่จอดอยู่ในบ้านด้วยปลอกกระสุนปืนที่พบคาดว่ามีการใช้ปืนสามชนิด
กล้องวงจรปิดเนี่ยพบเบาะแสผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นคือดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรครับ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.คีรีรัตน์นิคม ช่วยราชการสืบภาคแปด
ชุดสืบอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวนะฮะแต่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะยังมีอาวุธสงครามติดตัวไปด้วย
และอย่างที่บอกว่าดาบตำรวจอรรถพรเนี่ย ใช้รถเก๋งสีบรอนซ์เทา หนีไปกับนางสาวพนิดาซึ่งเป็นลูกสาวผู้ใหญ่รงค์ที่เกิดกับเมียเก่า
ดังนั้นตอนนี้นะฮะอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวลูกเขยของผู้ใหญ่รงค์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมดหรือไม่อย่างไร
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่าก่อนเกิดเหตุครับผู้ใหญ่รงค์กับผู้ใหญ่เกราะเขาพูดคุยหารือกันอยู่ในบ้าน
ดาบตำรวจอรรถพรซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเขยเข้าไปหาไปเจรจากับพ่อตาหลังพยายามจะให้หย่าร้างกับลูกสาว
ซึ่งทางด้านของ นายธรรมรัตน์วิเชียรหนึ่งในผู้ตาย ซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยไปช่วยน้องเจรจาด้วย
แล้วสุดท้ายก็มีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นจนกระทั่งมีคนตายสี่ศพครับ
ก็พยายามบอกให้ทางคุณพนิดาเนี่ยหรือตั๊กเนี่ยอย่าล้างกับธรรมรงค์ กับอัตภพรนะครับกับอัตภพร
อัตภพรก็พยายามจะเข้าไปคุยกับ คุณธรรมรงค์

ดาบอัตภพรก็เป็นตำรวจอยู่ที่คีรีรัฐนะครับเขารู้จักกันมามากกว่าสิบปี
แต่ด้วยความที่ว่า น่าจะมีอารมณ์ร้อน นะครับ ก็ ระหว่างเข้าไปพูดคุยกันเนี่ยโดยที่ทางดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยก็พาพี่ชายไปด้วย
ก็คือคุณธรรมรัตน์นะครับก็เกิดการใช้อาวุธปืนยิงกัน
สาเหตุทั้งหมดคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ว่าจะมาจากปมเหตุคือทะเลาะขัดแย้งกัน
เรื่องที่ว่าอยากจะให้ลูกสาวหย่ากับดาบตำรวจอธพรหรือเปล่า
เพราะนอกจากนี้ก็มีข้อมูลรายงานว่ามันมีเรื่องของปมขัดแย้งเรื่องที่ดินด้วย
เพราะเห็นว่าผู้ใหญ่มีที่ดินเป็นร้อยไร่
แล้วก็เป็นคนใจกว้างใจบุญแบ่งที่ดินบางส่วนเนี่ยให้ทำเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเหมือนกัน
ตรงนี้รอการตรวจสอบเพิ่มเติมและรอการขยายผลนะครับ
พนักงานสอบสวนครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เตรียมขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
แสดงว่าน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนละ ค่ะ
ในเบื้องต้นครับเดี๋ยวลองดูนะฮะภาพดาบตำรวจอรรถพรครับ
ตอนนี้เตรียมสารเตรียมขอศาลออกหมายจับ
ดาบตำรวจอรรถพรวิเชียนคือคนนี้
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ผู้การภาค แปด เร่งคลี่คลายคดีและจับกุมผู้ก่อเหตุให้ได้อย่างรวดเร็ว
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบทันทีในทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีครับ